อะดูเรื่องนี้บ้างผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนองนกกระเรียนหมู่
ที่สี่จังหวัดราชบุรีซึ่งได้ก่อเหตุบุกชิงตัวผู้ต้องหาตัด
ไม้ไผ่ร่วงในเขตป่าสงวนเนี่ยเข้ามอบตัวนะคะ
โดยบอกว่าปฏิเสธค่ะไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพล
ไม่ได้มีการใช้ปืนไปยิงข่มขู่เจ้าหน้าที่
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปย้อนดูเหตุการณ์วินาทีช่วงนั้นกันก่อนเลยค่ะ
นี่ก็เป็นช่วงนาทีที่นายสุริยนต์ชมพูพันธ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านน้องนกกระเรียนหมู่

คือเขาเข้ามาเจรจากับเจ้าหน้าที่
ขอให้ปล่อยรถบรรทุกไม้ไผ่รั่วคันนี้ไป
โดยบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าไม้ไผ่รวกพวกนี้เขาจะเอาไปใช้ในแปลงปลูกผัก
รายละเอียดที่มาของเหตุการณ์นี้มีสองช่วงค่ะ
ช่วงแรกคือเกิดขึ้นช่วงที่นายสุชาติบัวบางหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่า
พุยางเนี่ยนะคะพร้อมเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าตรวจยึดรถบรรทุกไม้ไผ่รวกนี้ก่อน
จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด มัด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ลำ
ซึ่งถูกลักลอบตัดภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชีค่ะ
แล้วก็ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคนซึ่งเป็นคนตัดไป
แต่ว่ามาถูกนายสุริยนต์ชมภูพันธ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพร้อมภรรยาขับรถมาที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะ
ใช้ปืนลูกซองยาวข่มขู่ชิงรถบรรทุกไม้ไผ่รวกและผู้ต้องหาทั้งห้าราย
หลบหนีไปค่ะเหตุการณ์
สำหรับเหตุการณ์ช่วงที่สองเนี่ยเกิดขึ้นช่วงพบค่ำของวันเดียวกันนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ติดตามรถบรรทุกไม้ไผ่รวกได้ที่บ้านหมู่สิบตำบลรางบัว
แต่นายสุริยนต์เนี่ยมาข่มขู่ไม่ให้เจ้าหน้าที่มายุ่งอะนะคะ
และขณะที่กำลังรอตำรวจนายสุริยนต์ยังโทรศัพท์หาพักพวก
ก่อนจะมีชาวบ้านประมาณสามสิบคนมากดดันข่มขู่เจ้าหน้าที่
พร้อมขนไม้ไผ่รวกลงจากรถบรรทุกและทิ้งไว้ข้างทาง
และยังชิงตัวนายสุริยนต์กับรถเนี่ยหลบหนีไปอีกครั้ง
หลังเกิดเหตุนายสุชาติก็เลยแจ้งความให้ตำรวจจับกุมทั้งหมดมาดำเนินคดีค่ะ
จนกระทั่งผ่านมาถึงช่วงเย็นวานนี้นายสุริยนต์เนี่ยนะคะ
มามอบตัวกับตำรวจสภ.ทุ่งหลวงเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
และยังปฏิเสธว่าไม่ได้ใช้ปืนยิงข่มขู่เจ้าหน้าที่เพื่อชิงตัวผู้ต้องหา
บอกว่าตัวเขาไม่ได้มีอิทธิพลตามที่เป็นข่าว
แล้วที่กล่าวอ้างว่าเอาชาวบ้านสามสิบคนมาปิดล้อมเจ้าหน้าที่ก็ไม่มี

เพราะตัวเขาอยู่คนเดียวแล้วโดนเจ้าหน้าที่ล็อกแขนไว้

ส่วนไม้ไผ่จะนำไปปลูกผักนะคะไม่ได้นำไปขาย
อันนี้ก็เป็นเสียงจากทางด้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะฟังกันหน่อยค่ะ
ถ้าในทางที่ดีไปถามได้เลย

ล็อกแขนเอาไว้โทรศัพท์ก็ไม่ให้รับเนี่ยจะไว้ให้ผม
แล้วก็มันมืดแล้ว อ๋อ ก็เลยให้ญาติเข้ามา
ถ้าไปสอบถามจากชาวบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่านายสุริยนต์เนี่ยเป็นที่รักใคร่ของคนในหมู่บ้าน
นายสุริยนต์ยังเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุ ตัวนายสุริยนต์และภรรยาเดินทางไปที่เกิดเหตุจริง
และนำปืนลูกซองยาวลงไปจากรถแต่ไม่ได้ใช้ปืนข่มขู่เจ้าหน้าที่เพื่อชิงตัวผู้ต้องหา
ส่วนเรื่องคดีค่ะ หลังจากนายสุริยนต์มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วญาติก็ยื่นขอประกันตัวนะคะ